คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะเสียงนี้คุ้นเคยแล้วเนอะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกันนะคะ
อ้อยได้รับอีเมลมาเยอะมากเลยสำหรับการที่แบบเออเราปกปิดความจริงค่ะ
ย้อนหลังให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันพอดีว่าน้องที่ส่งเข้ามาเนี่ยเขารักกับแฟนมา
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้บอกกับแฟนคือเขามีลูกติด วันหนึ่งตัดสินใจบอก
สิ่งที่น่าตกใจกว่าคืออีกฝ่ายก็บอกว่าอ๋อเราก็มีลูกติดเหมือนกัน
และไม่ใช่แค่ลูกติดค่ะกับภรรยาเก่าก็ยังไม่ได้เลิกกัน
ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหในที่สุดแล้วพออยาก
ความจริงใจเราใช้การโกหก

อีกฝ่ายก็โกหกเราหนักกว่าเราโกหกเขาซะอีก
บางทีความรักก็เป็นเรื่องของการเล่นตลกบางอย่างเหมือนกันนะคะ
ถึงได้บอกว่าทุกอย่างต้องใช้เวลา
ลองมาดูคำถามของอาทิตย์นี้
มันมีความคล้ายกันในบางมุม
แต่คล้ายกันยังไงลองฟังดูแล้วกันนะคะ

ช่วงนี้เห็นข่าวคนคบกันผ่านโซเชียล
และพอมาเจอตัวจริงเนี่ยปรากฏว่าไม่ตรงปกเยอะมาก
ก็เลยเริ่มหวั่นใจว่าไอ้ความไม่ตรงปกที่ว่านี้เนี่ย

เมื่อช่วงโควิดต้นปีที่แล้วสามีขอเลิก

ถือว่าชีวิตช่วงนั้นแย่มากแล้วก็เคว้งมาก
จากลูกชายก็เรียนมหาวิทยาลัย

เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อยากคุยอยากระบาย

ก็เลยเข้าไปเล่นแอปพลิเคชันหาคู่ค่ะ

เดี๋ยวไม่ได้ด่าไม่ได้แย่อะไรนะคะ

แค่มีสติในการยั้งใจทันหรือเปล่าเท่านั้นเอง

ก็เลยไปเอารูปน้องที่ทำงาน

อันนี้ขออนุญาตเขาหรือยังคะ

หวังว่าจะมีคนเข้ามาอยากคุยกัน
เพราะความน่ารักของรูปน้องคนนี้
แล้วบังเอิญว่าไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
ยี่สิบห้า โตกว่าลูกชายของดิฉันเล็กน้อย
แต่เรียนจบทำงานเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว

เดี๋ยวเขาก็เบื่อไปตามประสาวัยรุ่น

แอดไลน์คุยกันทุกวัน

แปลกที่ตัวเองกลับรู้สึกอุ่นใจ
สบายใจกับน้องคนนี้ยังบอกไม่ถูก

แล้วก็บอกเขาไปว่ายังไม่พร้อม
ตลอดระยะเวลาปีกว่าที่เราแชทและโทรคุยกัน
เราเริ่มผูกพันกับเขามากขึ้นเรื่อย

เราน่ะไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ

เขาชอบที่คุยกับดิฉันและมีความสุข

คือลูกชายของดิฉันเอง

ให้เขาเลือกเองว่ายังรับได้ไหม
หลังจากนั้นสี่วันเขาทักมา
สิ่งที่ดิฉันกลัวก็เกิดขึ้นจริง

ผ่านการถามลูกชายของดิฉันเอง

กว่าจะตัดสินใจบอกความจริงกับเขา
ขอบคุณที่บอกความจริงให้เขารู้

เขาบอกว่าได้คุยกับลูกชายแล้ว
เคืองนิดหน่อยที่แม่แอบกิ๊กเด็ก

วันนี้เลยอยากสอบถามพี่อ้อยว่า
รักต่างวัยถึงยี่สิบปี

และดิฉันจะเริ่มคุยกับลูกยังไง

อยากได้ความจริงใจแต่เราดันใช้ความโกหก

โกหกของเราจริงหรือเปล่า

แต่อย่าเอาความเหงาของเราไปทำร้ายใครนะคะ

แต่อย่าเพิ่งไปปักใจอะไรมากนักนะคะ

เวลาที่น้องสงสัยว่าเอ๊ะ

เพราะจะว่าไปมันก็ไม่มีอะไรเสมอไป

ต่อให้บอกว่าอายุห่างกันยี่สิบปี

แต่ก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายอะไรนัก

เป้าหมายของคนแต่ละวัยต่างกันค่ะ

กับผู้ชายที่เคียงคู่ในฐานะคู่ชีวิต

การปรับตัวความสำเร็จ

เขายังมีความตื่นเต้นในชีวิตอีกเยอะอะค่ะ

แต่ความสุขของวัยเราคือความสงบอะค่ะ

ผู้ชายมีระยะเวลาความแก่

สร้างชีวิตครอบครัวกับผู้หญิงอายุน้อยสักคน

ต่อให้พยายามดูแลตัวเองขนาดไหน
จะเป็นคนที่ยื้ออายุตัวเองขนาดไหนก็ตาม

ก็มีมากขึ้นทุกทีนะคะนี่คือจุดที่ต้องยอมรับก่อนนะคิดดีๆใช้เวลาให้มากกว่านี้ค่ะรับมือกับความเหงากับการรับมือกับความเศร้าถ้าเขาไม่ใช่เนี่ย

มีความกึ่งจริงกึ่งจินตนาการอยู่ด้วย

เราอะยังหลอกเขาเลยโดยการใช้รูปของคนอื่น
อยากได้ความจริงใจแต่ใช้การโกหกประโยคนี้มันเป็นแบบนั้นจริงนะ
ความจริงใจต้องแลกด้วยความจริงใจอะค่ะอยากได้คนรักที่ดี
แต่กลับไปมีรูปโปรไฟล์ที่หลอกลวงเขา เราไม่รู้จริงๆว่าน้องคนนั้นเขารู้สึกกับเรื่องนี้ยังไง
เขาอยากคบเราเพราะมีใจหรือแค่อยากเล่นกับความรู้สึกของเราเพื่อเอาฮา
อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆเราเดินหน้ามาถึงวันนี้ผิดชอบชั่วดีเรียนรู้มาหมดแล้วค่ะ
รู้แม้แต่ว่า ต่อให้มีคู่นะก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น
เราเห็นวัตจักรของความรักมาหมดแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
สามีที่คบกันมานานขนาดไหนยังนอกใจได้เลยอะค่ะ
ภาษาอะไรกับผู้ชายคราวลูก โดนผู้ใหญ่หลอกยังเข้าใจนะคะ
โดนเด็กหลอกเอาหัวใจเนี่ยเราจะมองชีวิตตัวเองยังไง
ถึงได้ย้ำว่าคิดดีๆนะคะเราเป็นคุณแม่ค่ะ
คำว่าแม่ที่ลูกเรียกเป็นคำที่มีเกียรติ
เราคือตำราเล่มใหญ่ที่สอนการใช้ชีวิตให้กับลูก
เมื่อพ่อกอดเขาไม่ได้แม่อย่างเราก็ต้องกอดเขาให้แน่นพอ
เพื่อทำหน้าที่พ่อของเขาด้วยนะคะ
คือวันนี้แม่บีกิ๊กเป็นเด็กวัยเดียวกับลูกชายเลยอะค่ะ
ลูกจะรู้สึกยังไง ลองคิดเอาตามภาษาคนวัยสี่สิบกว่า
มองโลกใบนี้มานานพอสมควร
ต่อให้ลูกบอกว่าลูกเข้าใจเพราะแม่เหงา
แต่ความเหงาของเราอะค่ะไม่ใช่เหตุผลมากพอ
ให้เราขอมีเด็กอายุเท่าเขาเป็นแฟนนะคะ
คือถ้ายังสนุกกับการคุยก็คุยไปก่อน
แบบที่มีขีดขั้นตั้งกำแพงเอาไว้สักนิดนึง
อย่าให้เด็กคิดว่าเราเนี่ยอยากโผล่ไปหาเขาใจจะขาด

เพื่อจะได้เป็นช่องทางหนึ่งในการวัดใจว่า
ตกลงน้องคนนั้นเนี่ยเขามีใจ

ก็เลยหาใครมาคุยแก้เหงาหรือเปล่า
ให้เวลาช่วยคิดและตัดสินใจ
ในขณะเดียวกันค่ะยังต้องเป็นเป็นคุณแม่ที่น่ารัก

ให้เกียรติตัวเองให้เกียรติลูก
ไม่ว่ายังไงเราทำให้ลูกสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเราไม่ได้นะคะ
สามีภรรยาเลิกกันไปก็สามารถเป็นคนอื่นได้
แต่กับลูกเราผูกพันกันทั้งชีวิต

ความรักที่ผ่านไปต้องให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง
ไม่มากก็น้อยดูใจคบหากันมาตั้งนาน
ยังทำให้เราทรมานใจจากการนอกใจได้เลย
ภาษาอะไรกับเด็กอายุน้อย
คอยตอบแชทคุยกันทางโซเชียล
รักจริงหรือกลิ้งกรอกหลอกไปหลอกมายังไม่รู้เลยค่ะ

ยังไม่ต้องเรียกกันว่าแฟนเร็วนักนะคะ
ต่อให้ไม่เข็ดกับความรักแต่ควรจะกลัวไว้บ้าง
ปัญหาตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่จะคุยกับลูกยังไง
เพราะลูกก็เหมือนจะรู้ความจริงทั้งหมดไปแล้วอะค่ะ

แต่ปัญหาคือถ้าเปิดใจกับความรักใหม่เร็วไป
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราจะเจ็บเรื่องซ้ำ
แค่เปลี่ยนคนมาทำให้เจ็บหรือเปล่า
ใจเย็นแตะเบรกตัวเองสักนิดค่ะ
ตอนนี้เข้าใจว่าคุณแม่เองเหมือนกลับไปเป็นเด็กสาววัยรุ่น
มีความตื่นเต้นในการแชทกันไปแชทกันมา
เต้นกับการจะเริ่มต้นรักครั้งใหม่
แต่อย่าลืมค่ะความตื่นเต้นเหล่านั้นเราผ่านมาหมดแล้วนะ
เราเห็นวัตจักรของความรักมาหมดแล้ว
คิดดีๆใช้เวลาเยอะ
ก่อนจะตัดสินใจเปิดใจให้กับใครอีกสักคน
และที่สำคัญคิดถึงลูกเยอะค่ะ
ยังไงก็ตามลูกจะลำบากใจเพราะเรื่องนี้ไม่ได้
หรือบางทีนะคะในเมื่อเขารู้ความจริงไปแล้ว
หอดถามลูกสักนิดนึงลูกเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้ว

ถามลูกสักนิดว่าลูกคงเห็นแล้วนะแม่ก็แอบไปกิ๊กเด็กขอโทษลูกจริงๆ
บางทีคุยไปคุยมาแล้วมันเผลอใจแต่หนูไม่ต้องกลัวนะลูก
แม่มีวิจารณญาณที่ดีแม่หัวใจแข็งแกร่งพอ
แค่บางทีแม่แอบจะเขินนะคะที่จะคุยกับลูก
แต่ลูกช่วยแม่ดูได้นะยังไงก็ตามจะอยู่เป็นสดแบบนี้แม่ก็โอเค
เพราะแม่มีลูกอยู่ในหัวใจของแม่เป็นแรงยึดเหนี่ยวหัวใจแม่อยู่แล้ว
แค่บางทีคุยไปบ้างเผลอใจไปบ้างลูกช่วยให้สติแม่ได้นะ
แม่อยากฟังความคิดของลูกเช่นเดียวกัน
อย่างน้อยเรามีครอบครัวกันอยู่เท่านี้เปิดใจฟังกัน
ใครจะรู้คะว่าเขาอาจจะมีมุมอะไรดีๆเป็นคำแนะนำให้กับคุณแม่อีกหนึ่งวิธีก็ได้
อย่างน้อยที่สุดการที่เราใช้ชีวิตของเราให้เขามีส่วนในการช่วยตัดสินใจ
เขาจะได้รู้สึกได้ว่าคุณแม่ไม่ข้ามความสำคัญของลูกอย่างเขา
ลองดูนะคะ เผื่อใครที่มีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแชร์กัน อยากแสดงความคิดเห็นอะไร ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
แล้วก็พี่อ้อยจะมีการเลือกนะคะพร้อมกับทีมงานด้วยเอามาตอบกันตรงนี้แหละ
สามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะในเว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์
ใน YouTube ของไทยรัฐ Podbean Spotify และก็ใน JOOX ด้วยนะคะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราเจอกันอย่างสม่ำเสมอ
เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตรักของคนอื่นกัน
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าพี่อ้อยไปแล้วสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ